คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นเมื่อวานนี้สักประมาณเที่ยงค่ะ
เชื่อว่าใครที่ใช้บริการห้างแถวราชประสงค์
เมื่อวานตกอกตกใจนะคะเป็นเหตุการณ์ผู้ชายอายุสักประมาณห้าสิบห้าปี
ตกลงมาจากชั้นเจ็ดแล้วร่างไปกระแทกพื้นชั้นสาม
คือตอนนั้นเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะแต่ว่าสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตำรวจ
ทีนี้ประเด็นที่สังคมตั้งคำถามกันเยอะ
นั่นก็คือเขาเนี่ยก็คือคนที่ประสบเหตุเนี่ยตั้งใจกระโดดลงมาเพื่อฆ่าตัวตาย
หรือพลัดตกลงมา เป็นอุบัติเหตุหรือว่าตั้งใจฆ่าตัวตาย
ล่าสุดน้องชายมาตอบคำถามแล้วนะคะว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
แล้วก็คนที่เขาไปใช้บริการห้างเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์เต็มตาเลยนะ
เขานำเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กระบุข้อความบอกว่า
ช็อกซินิมาลอยละลิ้วต่อหน้าต่อตาผมเลย
แล้วก็มีการเอาภาพซึ่งเป็นภาพของผู้บาดเจ็บที่นอนอยู่กลางห้างเนี่ย
แล้วก็เป็นภาพเจ้าหน้าที่เอาเต็นท์ไปปิดบังร่างของผู้บาดเจ็บมาโพสต์ลงด้วย
คือตอนนั้นเจ้าหน้าที่เองก็กลัวว่าประชาชนจะตื่นตระหนกเป็นภาพนี้แหละค่ะ
ก็เลยเอาเต็นต์มาปิดบังแบบนี้นะ
เพราะว่าคนที่เขาไปใช้เนี่ยเขาก็น่าจะตกใจนะ
เป็นเราเราเองก็ตกใจถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
คือช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยต้องยอมรับว่ามีหลายกระแสที่ก็คาดเดาไปต่างๆนานากัน
ว่าผู้ที่พลัดตกลงมาเป็นนายทหารยศนาวาเอกหรือเปล่า
แต่ทีมข่าวของเราค่ะก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ว่าจริงแล้วคนที่บาดเจ็บเนี่ยไม่ใช่ทหารนะเป็นพลเรือนทั่วไปนี่แหละค่ะ
ก็คือนายนิธิชัยสัตว์กลางอายุห้าสิบห้าปี
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะหลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่เองก็กันคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
ออกไปด้านนอกแล้วก็กันบริเวณนั้นไม่ให้ใครเข้าไปนะคะแล้วก็
รีบนำตัวผู้บาดเจ็บก็คือคุณนิธิชัยไปส่งโรงพยาบาลตำรวจเป็นการด่วน
แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะคุณนิธิชัยน่าจะทนพิษบัตรแผลไม่ไหว
เพราะว่าตอนที่ร่างตกกระแทกกระดูกกระดูกกระเดี้ยวแตกหักเลยนะคะ

ใช่แต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
คือเราไปพูดคุยสอบถามน้องชายผู้ตายคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้องชายของคุณนิธิชัยเนี่ยนะคะ
เดินทางมาจากจังหวัดนครราชศรีมาอันนี้เราทำเป็นกราฟิกให้เข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ
เหมือนภาพถ่ายเมื่อสักครู่เนี่ยจำลองแบบนี้เขาถ่ายเอาไว้ใช่ไหม
เขาถ่ายเอาไว้เขาบอกว่าคือน้องชายเนี่ยเดินทางจากโคราชมาหาพี่ชาย
ก็คือผู้ตายตั้งใจจะพาพี่ชายมาเลี้ยงข้าวที่ห้างแห่งนี้แหละ
ก็เลยเดินทางมากินข้าวด้วยกันกับนิธิชัยกระทั่งกินข้าวเสร็จ
คุณนิธิชัยเรียกน้องชายบอกว่าให้มาถ่ายรูปคู่กัน
จากนั้นผู้ตายก็ไปยืนพิงที่ผนังของชั้นเจ็ดซึ่งเป็นลักษณะเป็นกระจก
คุณนึกออกไหมกระจกของห้างที่ความสูงประมาณเมตรกว่ากั้นไว้
เกือบถึงเอวอะ ใช่ปรากฏว่าจังหวะนั้นแหละค่ะ
พอถ่ายรูปเสร็จ ก็บอกกับคุณนิติชัยบอกว่าให้เขยิบมาเดี๋ยวจะตกลงไป
ก็คือน้องชายบอกแบบนี้นะคะแต่ฝั่งพี่ชายเนี่ยไม่ยอมค่ะ
ขยับกลับเข้ามาแล้วก็พูดบอกว่าไม่เป็นไรหรอก
กระทั่งเสี้ยววินาทีหนึ่งที่น้องชายก้มหน้าไปหยิบของในกระเป๋า
แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าพี่ชายยกขาไปยืนเหยียบพื้นที่มีระดับต่างกันหรือเปล่า
ก็เลยทำให้ลืดเพราะเพราะว่าเมื่อเขาเนี่ยเงยหน้าขึ้นมา
ก็เห็นว่าพี่ชายเนี่ยเสียหลักแล้วก็ร่วงลงไปจากชั้นเจ็ดต่อหน้าต่อตาเลย
เสียงร่างของพี่ชายไปกระทบกับพื้นชั้นสามดังมาก
ดังจนกระทั่งมาถึงชั้นเจ็ดเขาบอกว่าเขาได้ยินอย่างชัดเจนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมภาพนี้แหละ
เหมือนตัวเขาเองไปนั่งอยู่บนขอบลาวด้วยซ้ำไปนะเห็นไหม
นั่งอยู่อย่างนี้เลยเราไม่รู้ว่าจังหวะที่เขาขยับตัวเขาไปพลาดตรงไหนเนอะ

แต่เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะออกมาหลายกระแสนะคะ
แต่ว่าน้องชายยืนยันเลยบอกว่าพี่ชายไม่ได้ฆ่าตัวตายนะ
ก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้มีปากเสียงกัน
อย่างที่ปรากฏในข่าวก่อนหน้านี้
ส่วนตัวพี่ชายมีภาวะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
แต่ก็ไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์นี้
เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นยืนยันว่า
มันเป็นอุบัติเหตุไม่ใช่เป็นการฆ่าตัวตายค่ะ

ไม่ได้พูดผมพาพี่ไปเลี้ยงข้าว

ถึงข้างบนโป๊ะ เห็นมีคนได้ยินว่ามีการมีปาก

ผมก็พูดอะไรไม่ได้เลยผม
ภาพสุดท้ายไม่เอาอะไรกับใครทั้งนั้นแล้วครับ
ผมก็รู้แล้วว่ามันเป็นอุบัติเหตุแล้วพี่ผมก็เสียไปแล้ว
น้องชายบอกว่าไม่เอาอะไรกับใครทั้งนั้นก็คือไม่เอาผิดอะไรกับใคร
เพราะก็ยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ชายเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเรานี่จุดที่สัมภาษณ์ก็คือหน้าโรงพักปฐุมวันนะคะ
ตอนนี้น้องชายของผู้ตายมาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม
แล้วก็มาทำเรื่องของเอกสารเพื่อขอรับร่างพี่ชายกลับไป
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านเกิดก็คือที่อำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมาเอาล่ะก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นอุบัติเหตุที่เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะสำหรับใครที่ไปใช้บริการห้าง

ใช่ครับอย่าขึ้นไปนั่งนะ